ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะแน่นอนว่าไปที่ไหนลงพื้นที่แต่ละทีไม่เคยไปมือเปล่าสักทีนึงไม่ได้เอาของฝากไปให้นะคะ
เอากิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ไปตลอดนี่ล่าสุด ลากกระเป๋าเดินทางไปสตชบอกเอ๊ะจะมีตำรวจคนไหนจำหน้าผมได้แล้วมี service mind ช่วยยกไหมนะ
มันต้องมีคนช่วยผมสิผมเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วรถผมไปจอดที่ยังเดี๋ยวผมจะเดินทางนะ เดี๋ยวผมจะเดิน
ทางไปต่างประเทศ ป่าไม่ดังหรือเปล่าก็ไม่รู้จัก ก็
มันเนี่ยเนี่ยความปัญหาของเมืองไทยเนี่ยมันต้องมีเส้น
นี่ไงคะ มาแล้วอะคุณชูวิทย์มาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ร้องโอดโอยบอกโอ๊ย
ไม่เห็นมีใครมาช่วยถือกระเป๋าเลยผมเป็นผู้ใหญ่นะ
มันต้องมีคนมาช่วยหน่อยสิเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย
เอาง่ายก็พยายามจะเป็นทนายตั้มสองหรือเปล่า
ไม่มีใครช่วยเหมือนภาพฝั่งซ้ายมือนั่นเหรอ
เห็นไหมว่ามันต้องมีเส้นมีสายใช่ไหมถึงจะมีคนมาช่วยยกอะ
ก็คือต้องการที่จริงวันนี้ที่มาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ต้องการมายื่นหนังสืออยากที่จะให้มีการตรวจสอบกับตำรวจท่องเที่ยวสองนาย
ยกกระเป๋าให้กับทนายตั้มและเพื่อนที่สนามบินสุวรรณภูมิ
อย่างที่บอกว่าเอ๊ะคลิปที่ว่ามีตำรวจท่องเที่ยวไปช่วยยกกระเป๋าให้เนี่ย
อยากรู้สี่ข้อว่าเป็นการปฏิบัติในหน้าที่หรือเปล่า
ถ้าในหน้าที่เนี่ยคุณได้ช่วยคนอื่นเหมือนที่ช่วยคนนี้ไหม
แล้วถ้านอกหน้าที่เนี่ยเป็นคำสั่งใครมาหรือเปล่า

และข้อที่สี่คืออยากรู้ว่าเวลาทนายตั้มเดินทางไปต่างประเทศแล้วกลับเข้าประเทศอะ
มีการตรวจคนเข้าเมืองมีการตรวจสอบกระเป๋าข้างในไหม
สินค้าต้องสำแดงมันมีหรือเปล่า
เสื้อผ้าแบรนด์เนมเอยนาฬิกาปาเต้ฟิลิปหกล้านเอยเนี่ย

แล้วก็มีการเปิดภาพรัวระหว่างทนายตั้มกับบิ๊กโจ๊ก
เห็นบอกว่ามีประชุมสุดยอดร่วมกับบิ๊กโจ๊ก
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรและนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่จำนวนมาก
เป็นภาพที่ทนายตั้มนั่งประชุมกลางโต๊ะในหมู่นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่
คือวันนั้นที่มีการเปิดเผยภาพที่ทนายตั้มไปงานแล้วเจอบิ๊กโจ๊ก อ่างานวันเกิดภรรยาบิ๊กโจ๊ก
ชูวิทย์บอกบิ๊กโจ๊กบอกภาพเก่าห้าปีที่แล้ว

เนี่ยค่ะบอกว่าเลิกแก้ตัวเป็นภาพเก่าเนอะเพราะยังใส่หน้ากากกันอยู่เลย

ลอดจะได้เห็นว่าคนไม่มีสันหลังว่า แล้วคุณชูวิทย์ก็ยังมีการโพสต์ข้อมูลมาตรา หนึ่งร้อยทับสอง คดียา
ผู้ต้องหาหลุดทนายรวยคดียาเสพติดสารลงโทษหนักแต่ทำให้หลุดได้ลดโทษได้แทนที่จะเดินเข้าคุก
กลับเดินขึ้นรถกลับบ้านแช่อ่างจากุซี่เลี้ยงฉลองเฮฮาว่ารอดคุก
ทนายจึงหากินกับคดียาเสพติดเพราะรู้ช่องทางซี้กับนายตำรวจใหญ่
ทนายความดังจัดให้ได้เงินรวยเละมานักต่อนัก
อันนี้คุณชุวิตพูดลอยลอย ครับ
ด้านพลตำรวจโทอาเชียนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นคนออกมารับหนังสือนะคะ ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยผบตรรู้เรื่องตั้งแต่คุณชูวิทย์โพสต์คลิปแรกเมื่อวันเสาร์แล้วล่ะ แล้วก็สั่งการด่วนลงมาแล้วว่าให้ตรวจสอบเลยว่าเป็นตำรวจท่องเที่ยวจริงไหม